มาดูความคืบหน้าคดีของน้องหญิงนะคะ

สำหรับน้องหญิงที่ไปเที่ยวสถานบันเทิง
ที่บางปะอินพระนครศรีธุยากับเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อเป็ด
แล้วก็สุดท้ายจำใจต้องกลับกับนายอ๊อฟ

เรื่องนี้รอผลการชนะสูตรอยู่

อัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

น้องหญิงไม่มีร่องรอยของการข่มขืน

แล้วก็ไปตรวจดูค้อนที่อยู่ในรถเทรลเลอร์ของในออฟ
หมายความว่าไม่ได้ถูกทำร้ายด้วยค้อนอันนี้

ถึงแม้ว่าผลการชนะสูตรจะออกมาแบบนี้ก็ตามนะคะ
แต่ยังมีหลักฐานที่เพียงพอที่จะเอาผิดในออฟ
ในข้อหาฆ่าคนตายได้

เขาไม่ได้ติดใจมุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการถูกข่มขืน

ไม่น่าจะกระโดดลงมาเองน่าจะเป็นการฆาตกรรม
ไปที่ประเด็นเรื่องของการฆาตกรรมซะมากกว่านะคะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
หลังจากมีผลการชนะสูตรพลิกศพ
น้องหญิงหรือนางสาวนารีการยาวิราช
ไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
อัจฉริยะบอกว่าไม่กังวลนะคะ
เพราะว่าประเด็นที่ญาติของน้องหญิงมาร้องเรียนเนี่ย
ก็คือประเด็นที่ว่าทางญาติมั่นใจว่าเนี่ยมันคือการฆาตกรรม
น้องหญิงไม่ได้กระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์เองจนเสียชีวิต
แต่ถ้ามีเรื่องข่มขืนเข้ามาด้วยก็จะมัดตัวคนร้ายได้มากขึ้น
แต่ถ้าไม่มีก็สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้ในข้อหาเจตนาฆ่า
เพราะว่ามีพยานหลักฐานครบหมดแล้วนะคะ
นายออฟหรือนายสุรพลดาราคำผู้ต้องหาที่เป็นผู้ต้องหาคดีนี้
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ย
เพราะว่าในออฟอยู่กับน้องหญิงเป็นคนสุดท้ายก่อนที่น้องหญิงจะเสียชีวิต
แล้วก็มีหลักฐานอื่นที่นายอัจฉริยะบอกว่ามั่นใจ
ว่าจะสามารถสั่งฟ้องได้มั่นใจว่าอายการจะสั่งฟ้องด้วยนะคะ
ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
อัจฉริยะบอกว่าตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ญาติไปร้องเรียนเนี่ย
ก็ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการถูกข่มขืนนะคะ
แค่พบพิรุธการตายของน้องหญิงว่าเป็นการตายอย่างมีปริศนาค่ะ เราสันนิษฐานว่าอันนี้คือเป็นเป็นประเด็นหนึ่งที่เราตั้งข้อข้อสังเกต
หากว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศจริง มันก็จะเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่สามารถเอา ดี เอ็น เอ ตัวนี้ ไปมัดไปมัดมัดให้แน่นขึ้นแล้วก็จะได้แจ้งข้อหาเพิ่มอีกข้อหาหนึ่ง แต่ตอนนี้ถ้าผลชันสูตรพลิกศพออกมาไม่มีก็คือไม่มีมันก็ไม่ใช่สาระสำคัญในในในตรงนี้เท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วเจตนาฆ่าเนี่ยหมายถึงว่าแผลที่มีหมอชันสูตรพลิกศพเนี่ยของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงธรรมเนี่ย
ระบุมาแล้วว่าผู้ตายถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคมเนี่ยที่ศีรษะ
สองแผลเนี่ยแล้วยังมีที่ไหล่มีอะไรอีก

สิ่งสำคัญคือ ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ตายอยู่กับนายอ๊อฟคนเดียว
เพราะนายออฟก็ยอมรับอยู่แล้วว่าผู้ตายอยู่กับเขา
แล้วก็เขาไปพาไปส่งโรงพยาบาล
มันครบองค์ประกอบมันหลักฐานตรงนี้มันเพียงพออยู่แล้วเขา

เพราะว่าจริงคือสิ่งที่เรารับเรื่องร้องเรียนวันที่ยี่สิบแปดอะ

ว่ามันมีบาดแผลที่ที่ศีรษะ
ผลชนะสูตรพลิกศพมันก็บอกอยู่แล้วว่าถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคม
แล้วก็ หลักฐานอื่นเนี่ยที่เราดูก็ดูภาพเนี่ย
มันไม่มีร่องรอยมันไม่มีร่องรอยถลอกปอกเปลือกเลย
ทางด้านซีกซ้ายหรือทางด้านหน้า
เราก็มั่นใจอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันเป็นฆาตกรรม
แล้วถ้าถามถึงการทำงานของตำรวจนะคะ
อัจฉริยะบอกว่าพอใจการทำงานของตำรวจแต่
มีแต่ แต่ไม่ใช่ตำรวจชุดสืบสวนสพบังปะอินพื้นที่เกิดเหตุอะค่ะ ยังไงฮะ
คือพอใจตำรวจแต่ไม่ได้พอใจในพื้นที่นี้
ที่พอใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะคดีมีความคืบหน้าไปร้อยละเก้าสิบแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างฝากขังในออฟผู้ต้องหา
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะส่งสำนวนต่ออายการในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ดังนั้นตอนนี้ก็เตรียมทำพิธีชาปนกิจน้องหญิง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ
คดีนี้ญาติน้องหญิงเคลื่อนศพไปขอความเป็นธรรม

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
เข้าไปแจ้งความที่สพบังปะอิน

มีแค่การลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนี่ย
ก็เลยเป็นประเด็นที่นายอัจฉริยะบอกว่า
พอใจตำรวจแต่ไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่สพบังปะอิน
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยได้มีการเจอเป็นคลิปเสียง

โทรไปขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ที่ชื่อรุ่ง
แล้วก็ขอให้ร้อยเวรเจ้าของคดีช่วยดูแลเรื่องนี้ให้หน่อย
แต่ร้อยเวรเจ้าของคดีตำรวจในพื้นที่
ก็ไม่เห็นมีการเรียกไปสอบสวนอะไร
ก็เลยเป็นประเด็นที่ติดใจการทำงานของตำรวจในพื้นที่
อัจฉริยะบอกว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุนะคะ
ตัวคุณพ่อแล้วก็ญาติของน้องหญิงเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่รวบรวมหลักฐานเองทั้งหมดนะคะ
ได้ผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ที่ระบุว่าบริเวณศีรษะด้านขวาของน้องหญิง
ถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้ง
มีรอยช้ำที่หัวไหล่ด้านขวา
ผลการสแกนสมองมีเลือดออกในสมองหลายแห่ง
มีรอยแตกด้านขวาที่กระโหลกศีรษะ
ซึ่งผลการชนะสูตรเนี่ยค่ะ
มันขัดกับคำให้การของในออฟ
คนขับรถเทรลเลอร์แบบชัดเจนเลย
เพราะว่าในออฟอ้างว่าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเอง
ซึ่งปกติแล้วถ้ากระโดดลงมาจากรถ
มันควรจะมีแผลฝั่งซ้ายเพราะกระโดดลงมาทางด้านซ้าย
แต่ทำไมมีบาดแผลฝั่งขวา
แล้วปัญหาก็คือแล้วทำไมครอบครัวของน้องหญิง
ต้องเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานเอง
ต้องเป็นคนส่งไปให้ทางโรงพยาบาลเอกชน
ชนะสูตรน้องหญิงจนเจอเรื่องของร่องรอย
ของแข็งที่ศีรษะบริเวณด้านขวาอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคดีนี้พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล

ก็ไปติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเอง
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวไป
ก็มีการสั่งย้ายผู้กำกับสพบังปะอิน

สพพระอินราชาแล้วก็สพเมืองปฐุมธานี
รวมถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดี
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการประจำ
บังคับการจังหวัดของแต่ละจังหวัด
ก็คือมีพื้นที่ที่สถานบันเทิงด้วย

มันคาบเกี่ยวกันหลายใช่หลายพื้นที่นะคะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบขั้นตอนการปฏิบัติงานของตำรวจด้วยค่ะ
ทำให้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต

สรุปว่าคดีนี้นะคะณตอนนี้เนี่ยมีผู้ต้องหาก็คือในออฟนะคะ
นายสุรพลดาราคำคนขับรถเทรลเลอร์
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตอนนี้นำตัวไปฝากค้างต่อสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

นางสาวสิรินาทรอบรำอายุ๑๘
ก็ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของน้องหญิงนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาเป็นผู้สนับสนุน

ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีในร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตอนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหากันอยู่ค่ะ